ทีนี้เรื่องของหมูเนี่ยเป็นเพราะว่ามีโรคระบาด

เพราะว่าทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
นายธนกรวังบุญคงชนะก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้

โดยนายธนกรบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติออกมา

รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินเนี่ย

ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท

เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงหมู

เป็นโรคอฮิวาแอฟริกาในหมู

มาเป็นรายงานออกมานะคุณว่าโรคนี้

ให้หมูของเขาตายโดยเฉพาะแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ด้วยนะฮะ
มันก็เป็นโรคระบาดร้ายแรงในหมูแล้วก็ในหมูป่าด้วย
พอมันเกิดจากเชื้อไวรัสรุนแรงแบบนี้เนี่ยนะคะ
เกษตรกรที่เลี้ยงหมูก็ประสบปัญหากันหมดเลย
พอหมูมันติดเชื้อก็ตายเป็นจำนวนมากค่ะ
หมูตายแล้วยังไงต่อจะเอาหมูที่ไหนไปขาย
หมูในตลาดก็ขาดแคลนก็เลยเกิดปัญหาหมูแพง
ดังนั้นมันวงเป็นลูกโซ่เลยคุณผู้ชม
จากปัจจัยเรื่องของโรคติดเชื้อในหมู
มันก็ยังมีเรื่องต้นทุนอาหารหมูที่มันแพงขึ้นด้วย
ทีนี้ค่ะจะทำยังไงจะเยียวยายังไงได้บ้าง
ก็จะจ่ายเป็นค่าชดใช้สุกรที่ถูกทำลาย
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาปี หกสี่ ถึง สิบห้า ตุลา หกสี่
อันนี้ตามพรบโรคระบาดสัตว์นะคะ
มีหมูมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตัวใน ห้าสิบหก จังหวัด
จะเยียวยาลดความเดือดร้อนของเกษตรกรรายย่อย

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดในหมู
ต้องไปฟังทางอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะ
นายสัตวแพทย์สรวิทธานีโต

ลงไปไปสุ่มตรวจในพื้นที่ที่เขาเลี้ยงสุกรกันเยอะ

ก็นึกถึงราชบุรีนครปฐม
ตรวจเมื่อวันที่แปดวันที่เก้าที่ผ่านมาค่ะ
เขาก็เก็บตัวอย่างมาสามร้อยกว่าตัวอย่าง

แล้วผลออกมาปรากฏว่าผลเป็นบวก

ห้ามเคลื่อนย้ายในรัศมีห้ากิโลเมตร

สงสัยว่าหมูอาจจะติดเชื้อ
หรือว่าไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการระบาด

ซึ่งผลการดำเนินการตัวอย่างในเบื้องต้นนะครับจากจำนวนสามร้อยเก้าตัวอย่าง พบวิเคราะห์นะครับ ผลลบคือไม่เป็นนะครับโรคนะครับไม่พบโรค

African Swine Fever นะครับหนึ่งตัวอย่าง
จากพื้นผิวสัมผัสนะครับบริเวณโรงฆ่าสัตว์

ที่มาจากจังหวัดนครที่อยู่ในบริเวณจังหวัดนครปฐมนะครับ
คุณผู้ชมดังนั้นย้ำนะคะนี่คือโรคระบาด

ทางนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในนี่
เขาบอกว่ามีการสั่งเบรกเรื่องของการขึ้นราคาหมูแล้วนะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะมีการขยายโครงการหมูราคาถูก
จะขายโลละร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็จะขยายเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
แต่ต้องขยายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะคุณฮะ
อันนี้สำคัญค่ะเพราะว่าหลายคนบ่นมาว่าหมูเนี่ยราคาสองร้อยกว่า
จะไปแตะสามร้อยแล้วในเมื่ออธิบดีกรมการค้าภายในบอกมาแบบนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นอยากให้กระจายให้ครอบคลุมทั่วถึงทั่วประเทศนะคะ
ส่วนเรื่องราคาเนื้อไก่อันนี้เขาก็ขอเป็นมาตรการตรึงราคา
ขอความร่วมมือจากผู้ค้าให้ชะลอเรื่องของการปรับขึ้นราคา
ไม่ว่าจะเป็นไก่สดหรือว่าไข่ไก่หน้าฟาร์ม
คือตรึงราคานี้ไว้ออกไปอีกครึ่งปีค่ะคุณผู้ชม

ส่วนไก่เป็นไก่ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
อยู่ที่โลละ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกไก่สดเนี่ยก็โลละหกสิบถึงหกสิบห้าบาท
ถ้าเป็นพวกน่องน่องติดสะโพก
โพกพวกนี้อยู่ที่โลละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท
แล้วถ้าเกิดเป็นเนื้อบริเวณอกเนี่ยนะคะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ

นี่คือที่ต้องตรึงราคาไว้ตรงนี้นะ

ส่วนมาตรการระยะยาวจะต้องทำยังไงต่อ
ก็ต้องให้กรมประสุทธิ์ให้คนที่เลี้ยง
เร่งเพิ่มผลการผลิตของไก่โดยเร่งด่วนด้วย
เรื่องของราคาราคาไข่ไก่กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็สมาคมผู้ผลิต

จะปรับราคาไข่ไก่ยี่สิบสตางค์ต่อฟอง
เรื่องนี้เรานำเสนอข่าวตั้งแต่เมื่อวาน

บาทคือเป็นมติของสมาคมเขา
ประกาศมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
จะเพิ่มราคาแล้วแต่ทีนี้ถูกเบรกไว้เหรอฮะ
เบรกเอาไว้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าการขึ้นราคา
ขอได้ไหมชะลอออกไปก่อนได้ไหม
สำหรับร้านไหนที่ขายแบบขึ้นราคาไปแล้วช่วยหน่อยเถอะ
ปรับราคาลงมาเป็นราคาเดิมได้ไหม

โดยงานต้องเข้าไปดูแลหรือว่าจะควบคุมราคาอะไรก็ว่ากันไป